บ้างที่จังหวัดน่านเขาบอกว่าไปเจอป้ายบอกทางสุดแปลก
เอาบอกตรงไอ้ป้ายลักษณะแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนอะครับ
อะดูปลายป้ายแบบนี้เคยเห็นไหม
อันนี้เคยเห็นแบบทางคดเคี้ยวระมัดระวังส่วนใหญ่จะทางภาคเหนือ
ส่วนแบบนี้ก็ทางแยกเป็นสามแยก

แต่คุณผู้ชมดูภาพไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะให้ดูป้ายบอกทางที่แบบว่า
เฮ้ยแบบนี้มันมีด้วยเหรอแต่อย่าเพิ่งดราม่านะ

นี่ฮะดูเอาป้ายลักษณะแบบนี้

อะคือถนนทางหลวงชนบทสายแยกทรหนึ่ง
เก้าหนึ่ง โครงการอนุรักษ์ระบบนิเวศป่าไม้ห้วยลู่ตามพระราชดำริ
ตะบนเสนียนอำเภอเมืองจังหวัดน่าน

ระยะทางตรงนั้นประมาณสักสิบกิโลเมตรกว่า
ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี หกห้า ก็คือปีที่แล้ว
และมีการติดตั้งป้ายสัญญาณจราจรตามขั้นตอนต่อไปก็มีลักษณะแบบนี้แตกต่างกันออกไป

หลายคนงงป้ายแบบนี้หมายความว่ายังไง

มันเหมือนเป็นโค้งแล้วก็ยึกอันนี้โค้งวนกลับ
แล้วป้ายมันมีแบบมันไม่ตรงอะ

ซึ่งต้องเข้าใจว่าป้ายบอกทางแบบนี้มันมีเฉพาะที่
และมันคือการบอกว่าเส้นทางนั้นคดเคี้ยวในลักษณะแบบนี้
อย่างน้อยก็เป็นการเตือนคนขับขี่
จะได้รู้ว่าจะต้องเจอโค้งแบบไหนบ้าง
ถูกต้องฮะเรื่องนี้เราไปถามถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อย่างแรกก็ขนส่งจังหวัดน่าน ทางนายสหชาติคำภูลนะฮะ
ท่านเนี่ยเป็นขนส่งจังหวัด ที่จังหวัดน่านนะ
ท่านบอกว่าป้ายจราจรที่เห็นบนถนนสายนั้นน่ะ
คาดว่าเป็นการออกแบบป้ายเฉพาะที่อย่างที่ผมบอกเลยไง
เฉพาะที่เฉพาะจุดจริง
ก็เข้าใจมันไม่ได้มีอยู่ในข้อสอบของกรมการขนส่งทางบก
แต่มันเป็นป้ายที่เห็นได้เฉพาะที่เท่านั้น
ค่ะตามสภาพภูมิประเทศ
ไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนายทงชัย
ชมถนอมผู้อำนวยการสำนักทางหลวงชนบทที่ สิบ

ป้ายดังกล่าวเนี่ยสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงชนบท
ชนบทนะครับท่านเป็นผู้ออกแบบเพื่อให้ผู้สัญจรไปมาเนี่ย
ทราบว่าข้างหน้าเนี่ยทางเนี่ยมันมีลักษณะตามสภาพถนนจริงอย่างไร
ก็ออกแบบตามนั้นเลย
ค่ะ เพื่อให้ได้รู้และนึกภาพออกว่า
มันจะโค้งในลักษณะแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าที่อื่นก็มีเหมือนกัน
ที่มีโค้งที่มันซับซ้อนที่อาจจะดูแปลกหูแปลกตา
คือเขาบอกว่า แห่งหนึ่งเนี่ยที่ว่าเป็นแห่งแรกในไทยเนี่ย
มีถึงหกสิบป้าย ส่วนแห่งที่สองอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
มีตั้งเก้าสิบป้าย ส่วนราคาของป้ายอันนี้ไม่ต้องไปดราม่าแทน ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นไปตามราคาของมาตรฐานของหน่วยงานเขาอยู่แล้ว
สำหรับจังหวัดน่านนะครับเขาบอกว่าที่ต้องมาพูดคุยกันเรื่องนี้
เพราะเคยเกิดดราม่าเรื่องของถนนมาหลายครั้งเขาว่าอย่างนี้นะ

ก็มันเหมือนกับว่ามีการนำสิ่งแปลกใหม่มาติดตั้งในพื้นที่
แล้วขาดการประชาสัมพันธ์อันนี้ เข้าใจได้ อ๋อ
ประชาชนก็เลยไม่รู้ก็เลยมีการพูดถึงกันเยอะ
ถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นไปได้
ก็ทำความเข้าใจกับชาวบ้านพี่น้องประชาชนที่เขาใช้ถนนแถวนี้บ่อยหน่อยแล้วกัน
เพราะไอ้ป้ายแบบนี้เขาไม่ค่อยได้เห็นแต่ผมก็เห็นแล้วล่ะป้ายออกมาเนี่ย
แล้วเขาจะมีเหมือนคำอธิบายอยู่ด้านล่างป้ายอีกที

ก็รู้แหละว่าเป็นโค้งอันตรายแต่มันโค้งแค่ไหน
รับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ